สวัสดีครับมาเกาะติดสถานการณ์ฟ้าฝนอย่างต่อเนื่องนะครับ
จับตาเตือนภัยกับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันแน่นอนครับ
หนึ่งสถานการณ์ตอนนี้ที่หลายคนเป็นห่วง
ก็คือเรื่องของสถานการณ์หย่อมความกดอากาศ

วันนี้หลายจุดหลายพื้นที่ก็ได้รับผลพวงนะครับมีฝนตกอย่างหนักเลยทีเดียวหลังจากนี้
เป็นต้นไปพรุ่งนี้วันหยุดแล้วนะครับหลายคนที่วางแผนจะเดินทางตามจุดต่างๆต้องเตรียมตัวอย่างไรพื้นที่ไหนได้รับผลกระทบบ้างมาตรวจสอบกันหน่อยเพื่อเห็นภาพชัดเจนนะครับเดี๋ยวเราจะดูภาพรวมวันนี้กันก่อนภาพรวมวันนี้ปัจจัยหลักๆยังอยู่ที่
ความกดอากาศต่ำที่สลายตัวจากพายุสันกานะครับ
กลุ่มบริเวณทางตอนล่างของภาคเหนือภาคกลางตอนบน
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนนะครับ

มีกลุ่มฝนกระจายตัวหลายพื้นที่เลยทีเดียวนะครับ

หรือว่ามรสุมฤดูฝนนั้นก็มีกำลังแรงนะครับ
ทำให้คลื่นลมบริเวณฝั่งอันดามัน

จากการตรวจสอบในช่วงกลางวันที่ผ่านมา

จะเห็นลักษณะของกระแสลมที่มีลักษณะ
หมุนอยู่นะครับแถวบริเวณพื้นที่ทางตอนล่างของภาคเหนือ
กลางตอนบนนี่คือหย่อมความกดอากาศต่ำดังกล่าว

หลังจากนี้เป็นต้นไปคาดการณ์ว่าจะหยุดอยู่ตรงนี้

หลังจากวันพรุ่งนี้มีปัจจัยอะไรบ้าง
มีผลต่อสภาพอากาศเมืองไทยของเรา
โดยจากการคาดการณ์สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเมืองไทยของเราก็คือ

ทำให้เกิดฝนในบริเวณพื้นที่ทางตอนบนของประเทศไทย

หรือว่ามรสุมฤดูฝนนั้นจะอ่อนกำลังลงครับ
ตอนนี้มีปัจจัยนอกทะเลนะครับ ขออภัยนะครับนอกประเทศไทยบนทะเลเนี่ย
ที่มีผลต่อลักษณะอากาศประเทศของเรานะครับ

ลูกนี้ค่อนข้างใหญ่นะครับและมีโอกาสที่จะพัฒนากลายเป็นใต้ฝุ่น
ส่วนนี้เป็นหย่อมความกดอากาศต่ำ
๓หย่อมนี้มีลักษณะในการดูดเอากระสาหรมดูดเอาฝนออกจากเมืองไทยของเรา
ดังนั้นหลังจากนี้เป็นต้นไปคาดการณ์ว่าฝนในเมืองไทยของเราจะลดลง
เป็นอย่างไรมาดูภาพการคำนวณนะครับ
ลักษณะการเกิดฝนหลังจากวันนี้เป็นต้นไปนะครับจากการตรวจสอบ
ฝนให้คุณผู้ชมสังเกตในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานดี
จุดที่มีลักษณะเป็นสีแดงส้มคือจุดที่มีฝนตกหนัก
ถ้าหากเราคำนวณหลังจากนี้เป็นต้นไปกลุ่มสีส้มแดงเขียว
จะค่อยออกจากเมืองไทยของเราไปนะครับ
แต่ว่าในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบน
ยังคงมีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องนะครับ
อื่นก็จะลดลงตามลำดับ
ดังนั้นใครที่จะเดินทางไปบริเวณดังกล่าวอยู่ในบริเวณดังกล่าว
ติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างต่อเนื่องนะครับ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ